เห็นคลิปนี้แล้วค่อนข้างจะสะเทือนใจ
ใช่แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากดูภาพที่เขาเรียกว่ามันรุนแรง
คุณผู้ชมอาจจะค่อยปิดตาดูนะ

ถูกค่ะค่ะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านแล้วก็ตรงปลี
เข้าไปหาเพื่อนบ้านที่กำลังตากผ้าอยู่
เสร็จจากนั้นนะคะก็เข้าไป
ตบตบผู้หญิงจนล้มลงไปกองกับพื้น

ใช่คุณป้าฮะกำลังตากผ้าอยู่ดี

การขอซ้ำลงไปอีกเพื่อนบ้านมาช่วยนะคะ

ฝ่ายเมียของผู้ก่อเหตุอ้างว่าที่ผัวทำลงไปเนี่ย

เขาบอกโหดมากเถื่อนมากนะเหตุการณ์นี้
แล้วบอกเป็นบ้าง่ายอย่างนี้เลยเหรอ?

อันนี้เมียของผู้ก่อเหตุพูดไว้แบบนี้
และภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ได้
เห็นกันไปแล้วนะคะกำลังตากผ้าอยู่สำหรับเพื่อนบ้าน
แล้วก็มีผู้ชายเข้ามาปรีทำร้าย

แม้ว่าจะพยายามปัดป้องต่อสู้ป้องกันตัว
แต่ไม่สามารถสู้แรงผู้ชายได้
จนล้มลงไปกองกับพื้นหน้าทิ่มลงไปบนถนนนะคะ
ยังไม่จบแค่นั้นก็ยังตามมาซัดต่อนะคะ

แต่ก็ยังถูกทำร้ายซ้ำไปซ้ำมา

คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นป้าของผู้โพสต์นั่นแหละ ครับ
หลังเกิดเหตุป้าหน้าบวมแทบจะทั้งหน้ามีอาการปวดหัวมาก
คือคนโพสต์เนี่ยเป็นหลานนะแล้วคนโพสต์โพสต์ด้วยข้อความที่ดุเดือด
ด้วยความโมโหเนี่ยไอ้ป้ากูไปทำอะไรให้นะฮะ
อ้างตัวเองเป็นบ้าเป็นโรคประสาทใจเนี่ยทำด้วยอะไร
ตีคนแก่อยู่ดีก็มาตีป้านะฮะแล้วเมียมันบอกว่า
ผัวหนูเป็นบ้านี่แหละครับ
คนโพสต์ก็โมโหมากบอกอยู่ดีมาทำป้าทำไม
ไม่มีเหตุอะไรเดินปรีเข้ามาทำร้าย
แล้วตอนนี้ป้าก็หน้าบวมบาดเจ็บปวดหัวมาก
ภรรยาของชายเสื้อเขียวบอกว่าสามีมีอาการทางประสาทนะคะ

ที่คุณสืบสกุลบอกไปผัวหนูเป็นบ้า
ก็เลยมาก่อเหตุทำร้ายผู้หญิงสูงอายุคนดังกล่าวนี้
อย่างไรก็ตามชาวเน็ตก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์
หลังจากโพสต์นี้ออกไปว่าเหตุการณ์นี้
จะต้องสนับสนุนให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
หากมีอาการทางประสาทควรจะนำไปรักษา

ใช่ครับผู้เป็นหลานก็แจ้งพิกัดนะเกิดเหตุ
ที่ซอยเพชรเกษม สี่สิบแปด แยก สี่ถึงเจ็ด ซอยบุญชู
ดังนั้นเราก็ช่วยกันหน่อยแล้วก็จะไปแจ้งความกันแล้วนะครับ